คุณผู้ชมคะใกล้วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว

ขายไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่มีข่าวเนี้ยอ่า

นี่มาวิภาวดีนี่ อันนี้ ซื้อกับดิฉันเหรอ ไม่ได้ขาย
ข้อหมดฮะเนี่ยพอข้อหมดฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมเชื่อหรอก
ปัญหาก็คือพ่อค้าขายลอตเตอรี่คนนี้เขาขายลอตเตอรี่ปลอมไง
เขาขี่จักรยานมาในหมู่บ้านเอาลอตเตอรี่ใส่แผง
จะเป็นแผงแบบกล่องกระดาษแล้วก็หุ้มพลาสติกจัดชุดมา
แล้วขายแค่แปดสิบบาทคนก็เลยซื้อแบบโอ้โหเหมาแผง
ภาพเมื่อสักครู่ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ นะครับคนละข่าวคนละ เรื่องนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะคนละข่าว อันนี้
คนขายคนนี้ในภาพกล้องวงจรปิดจากหน้าบ้าน
ค่ะคือเขาขี่จักรยานมาแล้วก็มาขายแล้วมีผู้เสียหายสามคนที่เขาไปซื้อกันนะคะ
มีคุณพี่คนนึงซื้อไปแบบโอ้โหสองพันกว่าบาทอะแล้วติ๊บไปอีกยี่สิบอะ
และสุดท้ายอ้าวมันปลอมที่เราแนะนำไปแล้วว่าให้ลองเอาน้ำมาลูบเอาไปจุ่มน้ำดู
ถ้าของปลอมสีมันจะจางจะซีดไปเลยถ้าเป็นลอตเตอรี่จริงมันจะยังแบบคมชัดอยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะเราก็เลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านสวนทองวิลล่าสิบ
ไปหาเบาะแสเพิ่มเติมก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านของคนในหมู่บ้านตรงนั้นน่ะนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่ขายลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยนะเข้าไปในหมู่บ้านแปดโมงเช้ายี่สิบเจ็ดมกราคม
ภาพนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะดูตามเวลาเลยเนี่ยค่ะคนร้ายแต่งตัวแบบนี้ใช้คำว่าคนร้ายเลย
เป็นผู้ต้องสงสัยที่ขายลอตเตอรี่ปลอมนี่นะคะ นอกจากเขาจะไม่รู้ว่าเขาก็รับลอตเตอรี่ปลอมมาขาย
ใช่เขาต้องมาให้คำตอบแหละว่าเขารู้หรือไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ที่เขาขายมันปลอม
ถ้ารู้ว่าปลอมแล้วเอามาขายก็คือตั้งใจอะมาหลอกคนอื่นแต่ถ้าคุณรับมาโดยที่
คุณไม่รู้จริงอันนี้ก็ต้องรีบมาชี้แจงเพราะว่าภาพมันชัดมันเห็นภาพคุณในกล้องวงจร
ปิดแบบนี้นะคะคุณนฤทธิ์นักข่าวของเราคุยกับนายยงยุทธ์พุ่มพวงอายุ
หกสิบสามปีเจ้าของบ้านที่มีวงจรปิดแล้วก็บันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้อะค่ะ
ยงยุทธ์บอกว่าผู้ชายคนนี้ขี่จักรยานมาถามเขาเหมือนกันนะ
ครับมาบ้านเขาหลังแรกเลยนะคะมาตะโกนบอกว่าป๊าป๊าลอตเตอรี่ไหมครับ
นี่ แต่ป๋ายงยุทธ์
แกบอกว่าแกไม่ได้เป็นคนซื้อลอตเตอรี่ไงก็เลยไม่ซื้อ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยขี่จักรยานต่อ จังหวะนั้นนะคะนางสวัยรักษาพักดีอายุห้าสิบเจ็ดปีอยู่บ้านตรงข้าม
ครับเปิดประตูบ้านออกมาพอดีกวักมือเรียกจะซื้อลอตเตอรี่
ขอดูเลขที่อยากได้เก้าหนึ่งหกกับสามสามศูนย์ครับ
แต่ไม่มีแต่ด้วยความที่อยากได้อะ
แต่เลขที่อยากได้มันไม่มีอันนี้คือภาพนี้ค่ะที่บ้านตรงกันข้ามนางสวัยออกมาซื้อค่ะ
อ่าเห็นภาพชัดเลยค่ะพอไม่มีเลขที่อยากได้ก็เลยไม่เอาไง
เดินเข้าบ้านไปก็โชคดีที่ไม่ซื้อบอกว่าตอนนั้นเลือกเลือกอยู่
แต่พ่อค้าคนนี้แปลกแผงทำจากกล่องกระดาษพลาสติกปิดด้านบน
ไม่เหมือนแผงขายลอตเตอรี่ทั่วไป แล้วก็ขายใบละร้อยบาท
แต่ลดให้เหลือแปดสิบนี่มีเทคนิคมีเทคนิคในการขายไง
บอกราคาสูงเอาไว้ก่อนจริงจริงขายร้อยหนึ่งนะ
แต่ขายคุณพี่สวัยเนี่ยผมลดให้ราคาแบบตามกฎหมายเลยแปดสิบ

เลขที่อยากได้มันไม่มีโชคดีที่ไม่ได้ซื้อนะคะ
เขาเป็นยังไงเหมือนกับแผงลอตเตอรี่ทั่วไปไหมครับ ไม่

แผงป้าป้าก็บอกว่าแผงไม่เหมือนใคร
แอมก็เอกใจอยู่แต่ไม่พูด
เราก็บอกว่าอย่างนั้นก็ไม่เอาหรอกไปเถอะ
พ่อค้าป้าก็เลยว่าป้าก็ป้าก็เลยไม่ซื้อเขาเลย
โชคดีเราไม่ได้ซื้อปกติป้าก็จะซื้อ
ก็ถ้าจับได้ป้าก็อยากเห็นตัวอยากไปดูด้วยแหละ
ทำไมต้องโกงคนไทยด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่
เพื่อนบ้านโดนไปนี่โชคดีนะครับ เยอะไหม
โดนไปหมดแผงเลยครับยี่สิบหกใบ
อุ๊ยตายน่าสงสารเราจัง
นี่ไงทีมข่าวก็เลยเดินสำรวจดูค่ะ
ไปถามชาวบ้านไปถามคนแถวนั้นว่าเห็นไหม
ผู้ชายรูปร่างลักษณะแบบนี้แต่งตัวแบบนี้ขายลอตเตอรี่แบบนี้
ที่หน้าวัดกล้าชะอุ่มอยู่ห่างจากหมู่บ้านตรงนี้ค่ะ
ประมาณห้ากิโลนะคะเพราะมีความเป็นไปได้ว่า
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ปลอมรายนี้แวะตามหมู่บ้าน
จากหมู่บ้านสวนทองวิลเลจสิบไปถึงวัดกล้าชะอุ่ม
ก็จะผ่านหมู่บ้านประดูแดงพฤกษาวินเลสสิบสองคลอง๒
เดอะวิวรังสิตคลองสองบ้านสรานสิริพฤกษาหนึ่งร้อยสิบเก้ารังสิตคลองสอง
มันมีอยู่ห้าหมู่บ้านขออนุญาตที่ต้องเอ่ยชื่อหมู่บ้านนะคะ
เพราะว่าสงสัยว่าคนในหมู่บ้านเห็นไหมเห็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ปลอมคนนี้ไหมนะคะ
ถ้าเห็นหรือหลงซื้อไปก็มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ
เพราะว่าเส้นทางมันผ่านหลายหมู่บ้านอย่างนี้ค่ะ
คนขายก็น่าจะไปตามหมู่บ้าน ใช่ไปขายอะไรแบบนี้ขี่จักรยาน
ทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าคือมันมีหลายหมู่บ้านจริงตรงนั้น
แล้วก็มันมีตลาดด้วยนะคะตลาดอำเภอคลองหลวงอะค่ะ
ก็เลยไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ตรงนั้นนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหพอมีข่าวนี้เนี่ยนะขายไม่ได้เลย
ใกล้วันออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแต่ยังขายไม่หมดเลยครับ
เนี่ยค่ะนางตุ๊กค่ะเธอบอกกับทีมข่าวของเรา
ขายเนี่ยโอ้โหมันน้อยจริงนะคะ
จอดขายทีไรลูกค้าทักตลอดปลอมไหมป้า
นึกออกมา ลอตเตอรี่เป็นยังไงปลอมหรือเปล่าเนี่ย ถามอย่างนี้เลย อ่า
หวยเงียบขายได้ไม่ถึงยี่สิบใบเลยวันนี้
อืมทำไมลูกค้าเขากลัวเหรอครับหรือว่ายังไง
ลูกค้าไม่อยากซื้อแบบว่าเออกลัวเป็นหวยปลอม
แล้วก็ไม่คุ้นหน้าลอตเตอรี่ก็เยอะวันนี้

เงินที่เราเอามากู้หนี้ยืมสินมามาซื้อหวยเนี่ย
เราจะติดหนี้เขาต่อไหมอะไรอย่างนี้

ก็เรากลัวขายไม่หมดเราเคยขายหมดไง
ลูกค้าเคยซื้อเยอะก็จะลดลงอย่างนี้

เหมือนพูดภาษาบ้านเราเนอะ
ปลาตัวเดียวเน่าหมดคล่องอะไรอย่างนี้

คุณทำแค่วันเดียวเนี่ยพวกเราหากินมานานเนี่ย

แล้วยิ่งคุณพี่คนนี้บอกว่าเสียหนักเลย
รถจักรยานที่ปั่นขายลอตเตอรี่มันสีเดียวกับรถของคนร้ายเลย

คุณพี่เอื้องนะคะเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่

บอกโอ้โหหนักเลยขายไม่ได้คนมาด่าเธอด้วย

เขาก็บอกไม่รู้ไงอาจจะแบบเออแบบมาแตะมือต่อจากผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า
หรือว่าเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ใช่นะครับถ้าเห็นคุณพี่คนนี้ช่วยเขาอุดหนุนหน่อยนะครับ
พี่บอกไม่เกี่ยวก็เลยอยากจะให้จับคนก่อเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าเดือดร้อนจริง
นี่ตอนที่คุณนฤทธบุญนิ่มไปสัมภาษณ์เนี่ยทั้งป้าตุ๊กแล้วก็คุณพี่จักรยานสีขาวเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
โอ้โหก็ ทั้งคู่นี้น้ำตาซึม นะ เพราะว่าคุณนฤทธิ์ไม่ซื้อเลย
สัมภาษณ์เสร็จแล้วไปเลยไม่ซื้อไม่ช่วยซื้อเลย
แต่บางทีลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่ในแผงอาจจะถูกรางวัลก็ได้ใครจะไปรู้

เนี่ยมานี่เลยฮะไทยรัฐวิภาวดีครับ

แน่นอน ถูกไม่ถูกอีกเรื่องนะ

พันธุ์ตำรวจเอกเศรษฐนัททิมวัฒน์
ท่านภูมิกับการสพคลองหลวงนะครับเจ้าของคดี

จักรยานแบบนี้ลักษณะรูปร่างแบบนี้นะครับ
มีกล่องที่เป็นแผงวางลอตเตอรี่แบบนี้นะครับ
ตำรวจได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนนี้ก็รวบรวมให้มากที่สุดนะครับ
ซองพลาสติกใส ที่ใส่ลอตเตอรี่
แล้วเอาไปหลอกขายชาวบ้านตอนนี้
ตัวของลอตเตอรี่ที่ปลอม
ส่งให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับ

แล้วก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้ว

มีข้อมูลแล้วแต่ไม่ขอเปิดเผย

ของจริงของปลอมเมื่อวานเราก็ทำให้ดูแล้วนะฮะ

วิธีตรวจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
คนร้ายถ้าตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย

ไปพบตำรวจซะนะครับสพคลองหลวง

สามารถจับกลุ่มได้แน่นะครับอีกไม่นาน
ขอให้ไว้ใจนะฮะหลังจับกลุ่มได้

เพราะคงไม่ได้ทำคนเดียวมันต้องมีแหล่งที่มา
จะได้ทลายวงจรนี้ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยนะครับ
อีกครั้งนะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
รูปร่างทวมวันที่เกิดเหตุนะฮะ
ที่มีชาวบ้านเห็นแล้วถูกหลอกขายลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยนะฮะ
ก็จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวสีออกกรมท่า
กางเกงวอร์มสีดำสวมหมวกแก๊ป สีน้ำเงินขาว
พูดจาก็จะสำเนียงทางภาคอีสานหน่อย

แต่ผู้ฉะฉานชัดเจนมั่นใจในการตอบถาม
แล้วก็ชักชวนคุยต่างนานาจักรยานยนต์ใช้สีขาวนะครับแล้วเป็นจักรยาน
ไม่ใช่จักรยานยนต์จักรยานนะเป็นจักรยานแบบมีเกียร์ด้วย แต่จะเห็นว่าตรงตรงท้ายเห็นไหม อ่าไม่มีที่ นั่ง คนซ้อนไม่มีที่ไว้ของคนเดียวโดดๆนะฮะ อืม ไม่มีพ่วงท้ายข้างหลัง ไม่มีอะไรเลย
คนร้ายคนนี้ทำผิดข้อหาปลอมแปลงเอกสาร
ใช้เอกสารปลอมและช่อกงทรัพย์นะฮะ
ทีนี้คำถามก็คือถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มา
แล้วเราไม่รู้ว่าปลอมแต่มันปลอม
แต่ดันถูกรางวัลแล้วถือลอตเตอรี่ปลอม
ที่ถูกรางวัลนั้นไปขึ้นเงินรางวัลครับเราจะมีความผิดไหมนั่นน่ะสิ
มีคำตอบมาให้ซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ตรงกัน คำตอบแรกนะคะ
จากนายธนวัฒนพลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
คำตอบนี้ก็คือถือว่ามีความผิดนะคะ ครับ
แม้จะยืนยันว่าไม่รู้จริงว่าลอตเตอรี่ปลอม
แต่ทางกองสลากต้องแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ก่อน
หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตรวจสอบเจตนาที่แท้จริงต่อไป
ครับดังนั้นคนที่ไม่รู้แล้วเอาเอ่อลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินรางวัลแล้วมันถูกเนี่ย
ก็ต้องชี้แจงกับตำรวจต้องหาหลักฐานมาบอกตำรวจด้วยว่า
ไม่รู้จริงจริงว่ามันปลอม แถวบ้านผมเรียกสวยฮะ สวย ซ้ำสวย ซ้อนฮะ นั่น ไง
นั่นไงแต่ทนายเดชากิติวิทยานันต์เจ้าของเฟซบุ๊คแฟนเพจทนายคลายทุกข์
ให้ความเห็นที่แตกต่างกัน
นายเดชาบอกว่าถ้าไม่รู้จริงถ้าถูกหลอกจริงไม่รู้ว่าลอตเตอรี่อันนี้ปลอม
แต่ถูกรางวัลแล้วไปขึ้นเงินรางวัลไม่ถือว่าเป็นความผิดนะคะ
ตามหลักกฎหมายอาญาง่ายสั้นก็คือไม่รู้ว่าปลอมถือว่าไม่มีความผิด
นายเดชาแนะนำว่าเพื่อความมั่นใจทุกครั้งที่ซื้อลอตเตอรี่
ถ้าไม่ใช่เจ้าประจำไม่ใช่หลักแหล่งที่เชื่อถือได้ถ่ายรูปคนขายเอาไว้ด้วย
เผื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้ตามตัวได้เผื่อลอตเตอรี่หายเผื่อเหมือนครูปีชาหมวดจรูน
อันนี้เราก็ลืมเราก็ลืมกันไปนานแล้วนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบโอ้โหตอนนั้นแบบ ใช่
ต้องถ่ายรูปคนขายจะได้รู้ว่าซื้อกับใครจะได้รู้ว่าปลอมหรือไม่ปลอม
กองสลากแนะนำสี่ขั้นตอนง่ายในการตรวจสอบนะคะ
ขั้นตอนแรกให้ลองจับดูนะคะกระดาษที่ใช้พิมพ์
สลากกินแบ่งรัฐบาลจะมีลักษณะพิเศษยืดหยุ่นได้นิดหน่อย
จะไม่ลื่นนะคะความคมชัดของตัวอักษรของจริงจะชัดทุกตัวอักษร
ของปลอมจะไม่ชัดแล้วสีมันจะจางซีดอะค่ะ
ให้เอาสลากไปส่องไฟ ไฟแบล็คไลท์ ก็
พอไปส่องดูนะคะถ้าไม่มีแบล็คไลท์เอาไฟธรรมดาก็ได้
จะเห็นลายน้ำรูปนกวายุพักแต่ของปลอมมันจะไม่มีนะคะ
ของจริงจะมีลายน้ำขั้นตอนสุดท้ายคือใช้น้ำครับ
อย่างที่เมื่อวานนี้เราสาธิตไปเอาไปรูปถูบนสลาก
ไปจุ่มดูก็ได้นะคะของจริงสีจะไม่หลุดลอกเลยนะคะ
แต่ของปลอมมันจะสีหลุดแล้วก็จะจางซีดไปเลย
ถ้าจับดูแล้วแบบโอ้โหมันไม่มีคุณภาพเลยใช่
ดูแล้วท่าทางอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แน่ก็อย่าไปซื้อ
ใช่ส่วนใหญ่จะใช้พลาสติกหุ้มขอดึงออกมาหน่อยขอจับดูขอดูหน่อย